นี่ครับนี่คือสกอตทาวเวล

หรือว่าเอาไว้แบบป๊อกกี้แล้วก็ชุกเช็ดในครัวได้

คุณป๊อปสังเกตให้ดีนะคะ

โช

อันนี้ร้านอาหาร อันเดียว

หนูขอเลือกอันที่สองถูกที่สุดค่ะ

ใช่ค่ะ เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกนะคะ

และเป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณป๊อปเลือกนะ

แพงกว่า เจ็ดสิบสอง เก่งมาก

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

คนเก่งรับแล้วค่ะ
สองพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เพราะว่าของสามแบบนี้เป็นผู้หญิงชอบทาน

และนี่คือปลาเซ็ตปรุงรสครับเจ๊

ของน้าปลาเส้นไม่อยากจะบอกคุณค่ามันเนี่ยรสเข้มข้นมาก

โอ้เดี๋ยวเจอกูแน่

เหมือนกันครับผมของผมก็ปลาเส้นปรุงรสนะฮะ
ยี่ห้อเทคโก้เหมือนกันแต่ของผมนี่รสเผ็ดจัด

เฮ้ยเขายั่วตั้งแต่ยังไม่เผ็ดนะ
ล่ะนี่คือคำถามข้อที่สองค่ะคุณป๊อปนะคะ
คำถามข้อนี้มูลค่า สี่พัน บาทค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

บาร์บีคิวเข้มข้นรสเผ็ดจัดค่ะ

ขนาดเท่ากันหมดเลยค่ะคนสวยแตกต่างกันที่รสชาติ

สองรสนี้น่าจะเป็นรสที่แบบยอดนิยม
เพราะว่าทุกหลายยี่ห้อมีสองรสนี้

เอาล่ะ เรื่อง อะไรดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ หนูขอเลือกรสเผ็ดจัดถูกที่สุด ใช่ ค่ะ อันนี้ ตัดไปแล้วสอง เหลือนี่แหละ เป็น ถูกที่สุดนะ คะ งั้นเป๊กเฉลยอันที่ป๊อปเลือกเลย ค่ะ ป๊อปขาปลาเส้นปรุงรสยี่ห้อเทสโก้ที่ป๊อปเลือกรสเผ็ดจัดเป็นของที่ถูกที่สุดเออมา เลยป๊อป

สเข้มข้นที่ป๊อปไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่าสิบห้าบาทและราคาอยู่ที่
อีกรสหนึ่งค่ะรสบาร์บีคิวที่ป๊อกไม่ได้เลือก
ต้องแพงกว่าสิบห้าบาทและราคาอยู่ที่

เก่งมาก

วยด้วยน่ารักด้วยนะคะตอบถูกด้วยค่ะ
รสเผ็ดเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้คุณป๊อปคะสะสมไปแล้วค่ะ
ต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เอาล่ะนี่คือช็อกโกแลตนะคะ
สาวสวยหุ่นดีแบบนี้มีใจรักในช็อกโกแลตหรือเปล่า

อ๋อเหรอ มันหวาน ใช่ไหม อ๋อมีความสุขใช่มีความ สุข ใช่ค่ะ
อันแรกนะคะคุณป๊อปตรงพี่เป๊กนี่นะคะ
คือบาดาน่าช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตกลิ่นกล้วยหอม ครับผม
อันที่สองนี้ค่ะเป็นช็อกโกแลตเบบีช็อกโกแลตนมค่ะนะคะ
อันที่สามเป็นช็อกโกแลตนมสอดไส้วุ้นเจลาตินรสองุ่นเขียวค่ะนะคะ
โกแลตทั้ง๓แบบนี้เป็นคำถามข้อที่๓สำหรับป๊อปค่ะ
คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทถามเลยค่ะว่าช็อกโกแลตทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคุณป๊อป
เอาล่ะปกติชอบทานช็อกโกแลตใช่ไหม ชอบทาน ช็อกโกแลตนะ ชอบทาน ค่ะ
ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าอะไรถูกสุดบานาน่ารสนมหรือว่ารสองุ่นเขียวเจลา
อันนั้นน้ำตาลน้อยทานเราไม่อ้วน เข้มข้น
กิน ผิวดำไปหมดแล้วที่บ้านเนี่ย เนาะ ค่ะ
คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรถยอดนิยม น่าจะแบบน่าจะแพงอยู่
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่แบบคนบางชอบบางรสอะไร
ต้องเฉพาะจริงอย่างช็อกโกแลตแบบกล้วยอย่างนี้
บางคนก็แบบไม่กินอะเป๊กไม่กินกล้วยนะแตะไปหน่อยแบบ
เฮ้ยทำไมอะแพ้ กล้วย เขินเดี๋ยวโดนกล้วยหอมเดี๋ยวโดนกล้วยหอม

มีบางกล้วยบางอย่างพี่อาชีพตลกพี่ก็เล่นกินไม่ได้

โอเคงั้นเป๊กจะเฉลยอันที่คุณป๊อปเลือกเลยนะ

ช็อกโกแลตนมสอดไส้วุ้นเจลาตินรสองุ่นเขียว
ราคาอยู่ที่

นี่คือสินค้าที่คุณป๊อปเลือกค่ะ
เป๊กจะเฉลยเบบี้ช็อกโกแลตนมที่คุณป๊อปไม่ได้เลือก

หวังว่าตัวนี้นะช็อกโกแลตกลิ่นกล้วยหอมเนี่ยจะไม่ดำลงไปถูกกว่า

แพงกว่า
เก่งมาก
ช็อกโกแลตนมสอดไส้วุ้นเจลาตินรสองุ่นเขียวจากเมจิ
ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะตอนนี้สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

เพราะว่าข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่น้ำหนักผมขึ้นมาตั้งขีดกว่า

พี่เบิร์ด

มันวางเอาไว้ผมไม่รู้ใครบอกเฉย ๆไม่มีใครโทร เอ้า ไม่บอกให้

ชอบเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยนะครับคุณบอล
ต้องกลับมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ